ทุกผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าคดีที่ ชายคนหนึ่งนะครับที่ก่อเหตุยิงวัยรุ่นจนเสียชีวิตหนึ่งศพ แล้วก็สาหัสอีกหนึ่งคน
แล้วก็ไปโพสต์เฟซบุ๊กท้าทายตำรวจอีกตกลงวันนี้มามอบตัวแล้ว
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนวันก่อนนะครับ
นาย นรินพัฒน์ งามเสมออายุนายรินพัฒน์งามเสมออายุสิบเก้าปีนะครับ ขี่จักรยานยนต์ไป
กับนายวิชัยปาสาอายุสิบห้าปีบนถนนสายสี่แยกจานเตยบ้านสังใหญ่
ตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะแล้วก็ปรากฏว่า
คนที่อยู่รถคันหน้านะครับ ก็คือนายบุษกรไกรเพชรอายุยี่สิบหกปี
มีคดีติดตัวเยอะแยะไปหมดมีแฟนสาวซ้อนท้ายมาด้วย
แฟนสาวชื่อนางสาวสุพัตรารือชาหรือว่าจ๋าอายุสิบเก้าปีนะครับ
อยู่ดีที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามกันอยู่นายบุษกรเอี้ยวตัวมาเอาปืนยิงใส่ไป
กระสุนเนี่ยเข้าไปที่หน้าผากของคนขี่จักรยานยนต์นะฮะ
บริเวณศีรษะด้านข้างซ้ายอาการสาหัสกระสุนฝังในนะครับ
นายรินพัฒน์ ส่วนคนซ้อนคือนายวิชัยปาสาเนี่ย
อายุสิบห้าไม่ได้โดนกระสุนหรอกแต่จังหวะพอรถล้มแล้วเนี่ย
ไปชนต้นมงต้นไม้ข้างทางถึงขั้นขากับแขนเนี่ยหัก
กระดูกเชิงกรานแตกซี่โครงหักทิ้มปอดจนเสียชีวิต
เพื่อนที่มาด้วยกันนะคันอื่นนะที่มากับคันของผู้ตาย
ขี่ตามคันหน้าของนายบุษกรไปเนี่ยบอกว่าก็ไม่รู้ว่าเขายิงใส่พวกผมทำไม
เพราะนัดหมายกันว่าให้ตามมาเอาเหล้าแฟนของนายบุษกรผู้หญิงอะ
เพื่อนผมเนี่ยขอเหล้าเอาไว้แล้วก็บอกขี่ตามมาสิถ้าจะเอาเหล้า
ขี่จักรยานยนต์ตามมาเอ้าอยู่ดียิงใส่ซะอย่างนั้น
ลักษณะคำพูดเหมือนกับท้าทายให้มาจับตัวเนี่ยเนี่ยฮะเห็นไหม บอกว่าเนี่ย มาเลยนะ
มีดปืนนะช่วงนี้มาได้ เจอได้ทุกม่อง นะเจอได้ทุกที่เนี่ยนะครับ
ตกลงเช้าวันนี้พ่อกับแม่ของนายบุษกรไกรเพชรวัยยี่สิบหกปี
พาตัวลูกชายมามอบตัวกับตำรวจสพสุวรรณภูมิแล้วนะครับ
มากับแฟนสาวด้วยที่นั่งซ้อนท้ายไปคือนางสาวสุพัตรารือชาหรือว่าจ๋าอายุสิบเก้าปี
นายบุษกรคนก่อเหตุยิงเขานะครับจนเขาสาหัสแล้วก็รถล้ม
ทำให้อีกคนที่นั่งซ้อนมาด้วย เสียชีวิต บอกว่าวันเกิดเหตุถูกกลุ่มผู้ตายกับคนเจ็บ
รุมทำร้ายที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งก่อน แล้วเขาก็ขี่จักรยานยนต์ไปพร้อมกับแฟนสาวของเขา
จะขี่หนีนั่นแหละ มุ่งหน้าจะกลับบ้านแต่กลุ่มผู้ตายขี่จักรยานยนต์ไล่ตาม
คว่างท่อนไม้ใส่โดนต้นขาของแฟนเขาด้วยเขาก็เลยต้องชักปืนที่พกติดตัวมา
ยิงสวนออกไปเพื่อป้องกันตัวยิงออกไปก็ไม่รู้หรอกว่ากระสุนเนี่ยไปโดนใครบ้าง
มารู้ตอนหลังจากข่าว ว่ากระสุนเนี่ยไปถูกคู่อริที่ขี่รถตามหลังมา
เห็นสังคมออนไลน์เขาแชร์ข่าวกันว่ามีคนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บสาหัส
ก็เลยชวนแฟนหนีไปกบดานก่อนที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งแล้วพ่อกับแม่ก็โทรมาบอกว่า
นี่ตำรวจมาตามหาที่บ้านนะ ยังไงออกมามอบตัวเถอะ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะถูกตามไปแล้ววิสามันฆาตกรรมก็เลยตัดสินใจให้พ่อกับแม่พาออกมามอบตัว
นี่เขาอ้างว่าเขาถูกทำร้ายก่อนแล้วจะขี่รถหนีอีกกลุ่มหนึ่งขี่ไล่ตามมาอีก
แต่ทีนี้ที่เพื่อนของกลุ่มคนเจ็บคนตายเนี่ยเขาบอกว่าก็ขี่กันไปก็นัดกันว่าจะให้ไปเอาเหล้า
รู้จักกับแฟนสาวของผู้ต้องหานี่แหละนัดกันว่าจะไปเอาเหล้า

สุพัตราแฟนสาวของผู้ต้องหายอมรับว่ารู้จักกับนายรินนพัฒน์คนที่ถูกยิงตอนนี้บาดเจ็บสาหัสจริง
เพราะเคยเรียนที่เดียวกัน ก่อนเกิดเหตุสองวันคนเจ็บเคยคอมเมนต์มาในเฟซบุ๊กบอกว่าขอให้ซื้อเหล้าให้หน่อย
ก็รับปากเอาไว้แล้วบอกว่าให้ตามมาเอาเหล้าที่บ้าน ค่ะ คืนวันนั้นเจอกันก็เลยไม่รู้ว่าจะขี่ตามมาเอาเหล้าอะไรหรือยังไง
แล้วตัวเองก็ไม่ได้บอกแฟนนุ่มด้วย ว่าเนี่ยพวกนี้รู้จักกันเขาจะขี่ตามมาเอาเหล้า
อ๋อพูดกันในเฟซ ครับ ขอเราเนาะ บอกไปตามมารยาทนะคะ ประมาณสองวัน ครับ
ประมาณสองวัน ให้มาเอา วันเกิดเหตุประมาณสองวัน
ทีนี้ระหว่างระหว่างเขาขับรถไล่กันเนี่ยเขาได้ทำร้ายอะไรเราไหมจ๋าเขาได้ฟาด

ใหม่แล้วค่ะใส่ อ๋อเขาปลาไม้ใส่

แต่ไม่ใช่ไอริน ว่าแม่นว่าแม่นไอรินค่ะ คนสอนของไอริน
คือส่วนตัวนี่เรากับนายลินก็ไม่ได้มีเรื่อง ไม่มีเรื่องโกรธเคืองไม่ได้มีเรื่อง
ก็ไม่รู้ล่ะว่าจะเข้าใจผิดไม่เข้าใจผิดอะ
เอาเป็นว่ายิงเขาตายยิงเขาสาหัสนะครับ
อีกคนนึงเขาก็ รถเสียหลักล้มจนเสียชีวิตไปนะครับ
จากการสอบประวัตินายบุษกรพบว่าเคยถูกจับคดียาบ้านะฮะ
ล่าสุดเมื่อปลายปีหกหนึ่งนะก็เพิ่งก่อเหตุใช้ปืนยิงคู่อริในงานแสดงหมอ
ลำ ในพื้นที่อำเภอสุวรรณภูมินี่แหละแต่กระสุนพลาดไปถูกตำรวจสภสุวรรณภูมิ
จนบาดเจ็บไปสองนายนะครับแล้วตอนนี้อยู่ในระหว่างการประกันตัวออกมาสู้คดีนะฮะ
แล้วก็มาก่อเหตุอีกนะครับ เจ้าหน้าที่คุมตัวนายบุษกรไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้แจ้งข้อหาไว้สี่ข้อหาก็คือพยายามฆ่าผู้อื่นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของการมีอาวุธปืนกับเครื่องกระสุนไว้ในความครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
เรื่องของพกอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ ค่ะ นะฮะส่วนนางสาวสุพัตราแฟนสาว
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กันตัวไว้เป็นพยานนะครับ อ่า อะ ก็เป็นความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ ค่ะ